นี่ก็ปังเช่นเดียวกันค่ะสำหรับคู่จิ้นโป๊เบลล่านะคะ
ต้องบอกว่ากลับมาทวงบันลังคู่จิ้นแบบซุปตาได้อีกครั้งค่ะ

คุณผู้ชมบุภเพสันนิวาสสองเนี่ยค่ะเจ็ดวันกวาดรายได้ไปทั้งหมดสองร้อยยี่สิบล้าน

ทุบสถิตินะคะอีเรียมซิ่งนะคะซึ่งเบลล่าเคยทำได้
ซึ่งต้องบอกว่าเบลล่าเนี่ยเขาได้ประกบกับพระเอกแบบดังหลายคนนอกจากพี่โป๊ปเนี่ยค่ะ
วันนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐเลยรวบรวมลิสต์พระเอกดังนะคะ
ปธนวัฒน์ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชื่อของคู่จิ้นโป๊ปเบลดังเป็นพลุแตกจากความสำเร็จแบบถล่มทลายของละครเรื่องบุ
เพสันนิวาสจุดกระแสอเจ้าและพี่หมื่นให้กระฉ่อนไปทั้งเมือง จนกลายเป็นไทย fever ทั้งอาหารทั้งสถานที่ท่องเที่ยว คนแห่ตาม
กันทั้งเมืองค่ะ และความสำเร็จนี้เองที่ทำให้ความนิยมของเบลล่าและโป๊ปธนวัฒน์จับมือกันฮอต

แท็กทีมกันรับทรัพย์โกยพรีเซนเตอร์สินค้ากันนับนิ้วไม่หวาดไม่ไหว
และส่งให้ชื่อของเบลล่าเป็นนางเอกแถวหน้าของวงการไปอย่างสวยงาม

และกลับมารับงานละครคู่กันอีกครั้งในร้อยเล่มันยา
ซึ่งพลังคู่จิ้นแห่งชาติคู่นี้ก็แพลงฤทธิ์
กู้เรตติ้งละครหลังข่าวให้ต้นสังกัดไปได้อย่างสวยงาม
แต่หากย้อนเวลากลับไปอีกสักหน่อย
คู่จิ้นหมายเลขหนึ่งที่ผ่าให้ชื่อของเบลล่ากลายเป็นนางเอกดาวรุ่งของวงการ
ก็ต้องนึกถึงพระเอกหน้าสายเจมส์จิรายุ
ในบทบาทของคุณชายพุทธิพัฒน์
จากซีรีส์ดังสุภาพบุรุษจุธาเทพ
ผลงานละครเรื่องแรกของเจมส์จิ

แทนดาวรุ่งดวงใหม่ของช่องน้อยสีไปทันที
ผลงานเรื่องนี้แจ้งเกิดเจมส์จิรายุเป็นซุปตาสายฟ้าแลบ
และทำให้เบลล่ากลายเป็นนางเอกที่น่าจับตามองของวงการ
ทั้งที่เป็นละครเรื่องที่สองของเธอในฐานะนางเอกใหม่
ความสำเร็จของเบลล่าและเจมส์จิรายุ
ฟาดเรียบทั้งรางวัลและความนิยมแบบล้นหลาม
ก่อนจะกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในละครเรื่องปฏิวรดา
ที่กำลังออกอากาศซ้ำอยู่ในขณะนี้
เจมส์จิรายุยังเล่าถึงความประทับใจ
ไม่เคยลืมถึงความสามารถของนางเอกคนนี้
เขาพูดได้เต็มปากเลยว่าไม่แปลกใจเลย
ที่เห็นเส้นทางความสำเร็จของเบลล่าในวันนี้ค่ะ
ที่ผมจำได้ไม่ลืมเลยก็คือ
มันเป็นฉากตอนที่เราถ่ายเรื่องแรกกันอยู่

นางเอกอะเหมือนต้องนั่งร้องไห้อยู่อย่างนั้น
แล้วตอนนั้นผมมาพูดบทผิดแบบบ่อยมากแล้วติดนานมาก
ใช้เวลาอยู่ประมาณแบบ สามสี่ ชั่วโมง
แล้วเบลล่าก็นั่งร้องไห้อยู่อย่างนั้นสามสี่ชั่วโมง

ถ้าเกิดว่าเบลล่าได้ฟังคลิปก็ขอโทษด้วย
แล้วก็อยากจะบอกว่าประทับใจมากนะครับ
ที่เก่งมากแล้วก็ ประสบความสำเร็จได้
แล้วก็ไม่แปลกใจเลยที่มีทุกวันนี้ได้ครับ
พระเอกซุปตาอีกคนที่มีผลงานสุดปัง
ร่วมกับเบลล่ารานีก็คือพี่ป้องนวัด
จากละครรีเมคดราม่าสุดเข้มข้นเรื่องเพลิงบุญ
ผลงานเรื่องนี้นอกจากจะประสบความสำเร็จ

เสียงยังชื่นชมถึงการสวมบทบาทสุดดราม่า
อารมณ์มาเต็มน้ำตาท่วมจอของเบลล่า
ทั้งป้องนวัดและเจนนี่อัลภาษณป้อมเพชร
ได้แบบสมน้ำสมเนื้อจริงค่ะ
ไม่ใช่แค่ผลงานดราม่าหรือละครพีเรียดชั้นดี
เบลล่าฟาดมาแล้วทุกบทบาทและความสำเร็จ
พอถึงเวลาต้องรับบทเจ๊ดัน
โคจรมาร่วมงานกับพระเอกรุ่นน้องใหม่แกะกล่องอย่างกองทัพพีค

ก็สามารถสร้างกระแสคู่จิ้นรักต่างวัยได้ไม่น้อยหน้า
กับการร่วมงานกับพระเอกคนอื่นเลยค่ะ
และถึงแม้ละครจะลาจอไปตั้งแต่ปีที่แล้ว
แต่เสียงเชียร์คู่จิ้นคู่จริงก็ยังมาแรงจนถึงตอนนี้
ในฐานะที่พี่เบลเป็นนางเอกคนแรกของพีคเนาะ
ด้วยความที่เป็นละครเรื่องแรกของพีค
คำแนะนำแล้วก็ความ friendly ของเขาก็คือ

เพราะว่ามีหลายอย่างที่พี่ได้เรียนรู้จากเขา
ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่เบลมากๆครับผม

พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเบลล่ารานี
สร้างตัวตนได้จากผลงานคุณภาพ

และต้องยกให้เป็นนางเอกมากคุณภาพแถวหน้าของวงการ
แบบไร้ข้อกังขาจริงค่ะ
สุดยอดจริงนะคะน้องเบลล่าต้องบอกว่า